มาดูความภาคภูมิใจของคนไทยกันนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งสวนนงนุษย์พัทยา
เตรียมจะไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกแล้วนะคะ
ก็คือการเตรียมส่งขบวนรถบุพชาติเข้าร่วมงาน

นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
พร้อมด้วยนายปฏิเวชสันตวานนท์
ผู้บริหารสายงานธุรกิจขนาดกลาง

นายกัมพลกล่าวว่าปีนี้เป็นปีที่สองแล้วค่ะ
ที่สวนนงนุษย์พัทยาส่งขบวนรถบุพชาติในฐานะประเทศไทยเข้าร่วมงาน
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เมษายนนี้
เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธ
ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติและส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม
ตลอดจนการท่องเที่ยวของประเทศไทยผ่านชิ้นงานต่างๆเช่นพระพุทธรูป
ซึ่งหมายถึงการนับถือศาสนาพุทธ ช้างหมายถึงสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย
และเรือสุพรรณหงษ์แสดงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปะอันงดงามของไทยค่ะ
ซึ่งจะทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเป็นที่รับรู้ของคนทั่วโลก
และนั่นหมายถึงเม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวจะสะพัดเข้ามาที่ประเทศไทยต่อไปอีกด้วย
โดยในครั้งนี้นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริหารสายงานธุรกิจขนาดกลางธนาคารกรุงไทย ได้มอบเงินสนับสนุน ห้า ล้านบาท